คุณชรบุรณฮีรันเนี่ยนะคะในส่วน ของสาธารณะเนี่ยต้องการอยากทราบแค่ว่าครับ
คุณชรได้นำเงินที่รับบริจาคไป
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเงินเป็นรูปแบบของสิ่งของก็แล้วแต่
ลงไปที่ จุดไหนตรงไหนหน่วยไหนกับเครือข่ายประชาชน

คือเท่าที่ท่านประหลัดได้ตรวจสอบมาหลังจากมีข่าวคุณ ชรเนี่ยตกลงมีใครแบบไม่มี
เคยเห็นหน้าคุณช้อนไหมได้ของจากคุณช้อนไหมคะ
มีใครมามอบให้สิ่งของอะไรบ้าง
เห็นอยู่แล้วยืนรับถ่ายรูปนะทีนี้เช็คต่อไปว่า
เครื่องเป่าลมเป็นของใครก็เห็นบอกรายงานว่าเป็นของเป็น
โดยตรง อันนี้คือสิ่งที่อธิบดีเขารายงานมานะเพราะฉะนั้น
ผมคิดว่าอันนี้ก็คือหมายความว่าก็คงไม่เห็นอะ
ในส่วนของหน่วยงานที่เราเราทำงานอยู่
แต่ถ้าจะไปให้กับชาวบ้านอาสาสมัครจุดไหน

แต่ถ้าให้แบบเป็นทางการนะครับ
คุณจอมขวัญแต่ว่าทำพิธีมอบเนี่ย

ไม่ว่าจะสังกัดตรงพื้นที่ที่นอกเหนือจาก

ไฟป่าหมอกควันมันไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่ใช่ไหม

แต่ถ้าเกิดมีการรายงานที่ผมบอกให้อธิบดีเขารายงานมา
มันต้องมีการปรากฏภาพหรือปรากฏการรายงานเข้ามา

แต่ก็มีการบริจาคโดยภาคประชาชนนะครับ

ขนาดสัตว์สัตว์ที่เราเอาหนีจากไฟป่ามาเนี่ย

ก็มีพี่น้องประชาชนก็ไปให้ข้าวให้อะไรตรง
ก็มีแต่ก็ไม่ปรากฏของคุณชรที่ที่ที่บอกว่าเป็นบริจาค
อันนี้ไม่เห็นไม่มีไม่เห็นมีครับ

ผมไม่ทราบแต่เป็นทางการเนี่ยผมไม่เห็นเลยครับ

คือเรียนจะลองพยายามอยู่ในมุมของคุณชรก่อน

ทีนี้ฉันลองถามลองแบบเอายืนอยู่ในฝั่งของคุณชรก่อน
คือเป็นไปได้ไหมคะที่คุณชรอาจจะบริจาค
จะเป็นสิ่งของหรือเป็นเงินก็แล้วแต่
แต่ว่าไม่ได้มีการทำบัญชีไว้ไม่ได้มีหลักฐานเอาไว้
หรือรายงานที่ขึ้นมาในส่วนกลางมาที่ท่านประหลัดเนี่ย

สมมุติว่าหมายความว่าคุณช้อนได้รับเงินบริจาค

โดยที่ว่าไม่ได้ปรากฏว่าว่าผมเป็นใครนะผมอยากจะให้

อันนี้ผมผมเรียนว่าก็อาจจะเป็นไปได้นะ

ที่ผมเรียนว่าก็ผมเห็นเหมือนกันว่าที่ที่มีภาพว่า
พี่น้องประชาชนลงไปในพื้นที่เอารถไปเอาข้าวเอาน้ำ
อะไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครไงแต่

ได้เงินมามอบตรงนี้ไม่เห็น
เพราะว่าการมอบอะไรก็แล้วแต่ผมเรียนอย่างนี้นะฮะ
ถ้าเป็นจำนวนเงินค่อนข้างมากเนี่ยต้องมีการรายงาน
ใช่ไหมฮะว่าเอาเงินไปทำอะไรแต่ถ้าไปซื้อข้าวซื้อน้ำลงไปเนี่ย
อันนี้มันกระทันหันผมคิดว่า มันมันมันมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครไง
คือจริงตอนนั้น คือคือตอนนั้นที่ช่วยกันมันก็มีหลายรูปแบบนะ เหตุการณ์มันชุลมุน
แบบแบบเฉพาะหน้าฉุกระหุกแบบย่อยเล็กมากเนี่ยก็มีเยอะนะคะแต่
ค่ะ ค่ะท่านประหลัดคะเรียนขอความรู้แนวทางปฏิบัติค่ะตามปกตินะคะถ้า
ถ้ามีคนลงไปให้ความช่วยเหลือ
บริจาคอย่างเป็นทางการจะเป็นเงินหรือเป็นของก็แล้วแต่ตามปกติวิธีปฏิบัติของหน่วยงานรัฐเนี่ย
ยังไงอาจจะต้องมีการทำบัญชีไว้หรือออกเอกสารหรืออย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะคะ

แน่นอนแน่นอนนะเพราะ ว่าคืออย่างนี้ ถ้าเป็นบริษัท อ่า
นะครับหรือคนที่จะมีการบริจาคเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเงินค่อนข้างมาก
เขาก็ต้องมีการแจ้งมาที่กรมใช่ไหมครับว่าเออผมจะบริจาคนะ
แล้วผู้บริหารไม่ว่าระดับไหนก็แล้วแต่ก็ต้องไปรับใช่ไหมมีการถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะครับ

เพราะบางทีมันเป็นเครื่องเป่าลมเครื่องตีดับอะไรอย่างนี้ต่าง
อันนี้ก็อาจจะเฉพาะหน้าแต่ว่าในหลักการปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับ
จากที่เราเห็นนะฮะคุณจอมขวัญก็ต้องมีการ ถ่ายรูป ค่ะ
เรามีป้ายถือไวนิวนะสามแสนห้าแสนถูกไหมฮะ ค่ะค่ะ
เขาก็ไปโปรโมทแล้วผมบริจาคนะก็ก็ว่าไป
ไม่ใช่มีใบเสร็จขนาดนั้นนะเพราะว่าการแก้ไขปัญหาช่วงนั้นมันมันมีหลายพื้นที่นะฮะ
ไม่เฉพาะเชียงใหม่นะจังหวัดพะเยาเชียงรายมันก็มีปัญหาหมด
ลงถึงนครสวรรค์ก็มีปัญหาคือช่วงที่เกิดวิกฤตเรื่องของไฟป่า

ซึ่งอันนี้มันก็ได้เห็นเลยว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจเรื่องนี้มาก
มากจริงนะครับทุกคนก็เข้ามาช่วยในการดูแล

ในปีที่เนี่ยที่มันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมดีใจ

ที่ที่ผมไม่สามารถที่จะตอบได้ว่า
เขาไปทำตรงไหนนี่ผมไม่เห็นจริงๆ ครับ ไม่เห็นจริง เข้าใจค่ะ ก็ ก็คง

จะว่าหน้าที่ก็ไม่ใช่นะคะที่จะต้องไปตรวจสอบ ทุกทุกที่ ทุกกลุ่มทุกเพจเข้าไม่ใช่ ครับใช่เราเราแต่ว่า
ท่านประหลัดคะที่ฉันถามแบบเอาแบบง่ายกว่านั้นคือ
นับตั้งแต่ที่มีข่าวคุณชรเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่มีคนเคยได้รับบริจาคหรือว่า มีเอกสารอย่างเป็นทางการ
เอางี้เอาแค่ว่าท่านประหลัดได้ได้เคยรับรายงานไหมคะว่าเคยเคยมีเห็นคนนี้มาคนนี้มามาช่วยเราคนนี้เอาของมาให้
คือเอาแค่เห็นหน้าคุณชรเนี่ย ที่เป็นพนักงานข้าราชการเนี่ยเคยเห็นคุณชรณตอนนั้นไหมค
เอาอย่างนี้เอาเอาเอาตั้งแต่วันงานเลยนะที่มีข่าวเนี่ยผมเรียนเลยผมยังไม่เคยเห็นหน้าแล้วผมไม่รู้จักด้วยนะคุณชร
ช้อนคือใครผมไม่รู้นะแต่มีรูปทีหลังไงว่าคุณชรเนี่ยไปยืนถ่ายรูปอยู่กับเจ้าที่ป่าไม้เราอยู่ในเต็นท์
อยู่ข้างหลังๆนู่นนะไกลๆนะคือวันนั้นเราเปิดการปลูกป่าเนี่ย คุณจอมขวัญ

พื้นที่สามร้อยไร่นะพื้นที่มีการไฟไหม้สามร้อย
ได้นี่คุณคุณจอมขวัญคิดดูมันกว้างขนาดไหนใช่ไหม เข้าใจค่ะ

ช้อนก็อาจจะเป็นหนึ่งในจิตอาสาที่ไปช่วยปลูกป่า
ก็ได้ เราไม่ได้ปิดกั้นเลยใช่ไหม ค่ะ

แต่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกล ไม่ได้มาอยู่ข้างหน้านะ

ไม่เอาวันงานเดี๋ยวฉันย้อนกลับไปตอนไฟป่า
ตอนไฟป่ามีคนเคยเห็นคุณชรอ่า

หรือจะใส่หน้ากากลงไปหรือไม่ใครจำไม่ได้
ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนที่ดับไฟป่า

เพื่อป้องกันเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นนะครับ ผมว่าอันนี้ก็ เป็นไปได้

คุณชรถือไปให้แทน ได้ค่ะเข้าใจค่ะ ที่รับการรายงาน

เกิดวิกฤตนั้นไม่มีการรายงานเข้ามาเลย

หรือเราไม่รู้เพราะว่าคนเข้าไปช่วยเยอะมากตอนนั้นนะฮะ

ยังไงเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลจากท่านประหลัดวันนี้